คือมันเป็นเรื่องข้างเคียงที่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน

ไม่เห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแล้วมันเกิดกระแสในโลกออนไลน์ ในลักษณะที่ไปตำหนิต่อว่าด้วยความรุนแรงแล้วก็ไม่ได้ตำหนิต่อว่าเฉพาะที่ตัวสว ไปถึงญาติพี่ อ่า ครับ
ล่าสุดค่ะทางสวเขาออกมาแถลงข่าวนะคะ
ยืนยันว่าใครที่ไปข่มขู่คุกคามมีสารเตี้ยในโลกออนไลน์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เขาเอาผิดหมดจะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา
ประเดิมสองคนแรกก่อนเลยทนายเดชาและทนายอันบุรีรำ
แต่สองคนแรกเขาก็งงนะว่าทำไมเขาโดน

คุณเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาพร้อมด้วยสวกว่าสิบคนนะคะ
เช่นคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะคุณสมชายแสวงการ
คุณวิวัฒน์แสงสุริยะฉัดร่วมกันแถลงข่าว
บอกว่าสวจำนวนมากเลยที่โหวตไม่เห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามกระบวนการอย่างถูกต้องเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม แต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
คือมันมีการข่มขู่คุกคามจากคนบางกลุ่ม
มีการแสดงถึงความเกลียดชังล่วงเลยไปถึง
ละเมิดสิทธิของคนในครอบครัวและเครือญาติ
แม้กระทั่งเด็กในโรงเรียนก็ถูกกดดันไม่ให้อยู่ในกลุ่มหรือร่วมทำกิจกรรมด้วย
รวมถึงธุรกิจที่ทำอยู่กลายเป็นลิสต์รายการให้คนไปบูลลี่ให้ร้าย
รวมถึงกิจการของเขาเองกลายเป็นว่าบางคนเข้าใจผิด
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการหมินประมาทแต่มันเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหาย
สวหลายท่านก็เลยเห็นว่านี่คือพฤติกรรมที่มันยิ่งกว่าความก้าวร้าวอะค่ะ
มันคือการให้ร้ายคนอื่นด้วยการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายดูหมินดูถูก
ทำให้คนหวัดกลัวก้าวล่วงไปถึงการใช้ถ้อยคำและพฤติกรรมที่ไม่ควรใช้
ผิดกฎหมายนะคะไม่เกรงกลัวใครเลยไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยอยากจะด่าใครก็ด่า
คุณเสรีก็เลยบอกว่าคือมีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
คนที่มาลุมด่ากันเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยมีใครยุโยงส่งเสริมหรือเปล่า
ทำไมอ้างแต่เสรีภาพ สวไม่ทนแล้วนะ
สวก็จะปกป้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองและครอบครัวเหมือนกัน
ดังนั้นจะฟ้องนะคะ จะแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาเมื่อเช้ามอบหมายให้ทนายความ
ยื่นฟ้องต่อสารอาญาตลิ่งชันเอาผิดสองคนแรก
สองคนแรกที่ว่านี้คือภาพขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ
นายเดชากิติวิทยานันต์และนายพัทรพงศ์สุภักษร
หรือทนายอั๋นข้อหาหมิ่นประมาท เรียกค่าเสียหายไม่น้อยนะคะ รายละห้าแสนนะคะ ผมว่ามันน่าจะถึงเวลานะครับ ที่เราต้องมาพูดกันเรื่องเหล่านี้ แล้วมาแสดงออกให้ชัดเจน ว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับ สวนะครับไม่ทนแล้ว นะครับ ไม่ทนในพฤติกรรมการกระทำ
ร้ายแบบนี้ นะครับทำลายชาติ นะครับทำลายสังคม ทำลายวิถีชีวิต ที่ดีงามของคนไทยคนที่ถูกฟ้องคือเป็นทนายความ นะครับ
ที่ท่านเห็นท่านฟังดูคลิปเขาประจำนะครับ
เขาเรียกว่าชื่อทนายเดชาคนหนึ่งที่ชอบกุ๊กกลูกุ๊กกลู
ครับ เนี่ยครับและด่าคนอื่นไปทั่ว นะครับ พวกเราก็อดทนฟังมาตลอด
อีกคนคือทนายอะไรนะฮะที่อยู่บุรีรัมย์ ทนายอัน
มายื่นเสร็จนะครับ ก็มาแถลงข่าวนะครับ แล้วก็ให้ร้าย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พฤติกรรมเหล่านี้ครับเราจะฟ้องก่อน

เพื่อให้สังคมได้ตื่นครับ ได้มีความรู้ความเข้าใจว่า
เสรีภาพเป็นของทุกคน ใครละเมิดทำร้ายคนอื่น
ถ้อยคำคำพูดที่รุนแรงย่อมต้องรับผิดชอบ
คือทางสวสมชายบอกว่าตอนนี้มีหลักฐานครบหมดทุกอย่างค่ะ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าการข่มขู่คุกคามในโลกออนไลน์เนี่ยทำไมหลังโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแป๊บเดียว
มีข้อความส่งเข้ามาที่เป็นลักษณะของการข่มขู่คุกคามสี่แสนกว่าครั้ง
เอ ไอ หรือเปล่า คุณสุชายบอกแป๊บเดียวสี่แสนครั้ง
เอไอหรือเปล่าคนธรรมดาอยู่ดีจะพึบพับพึบพับสี่แสนกว่าครั้งเลยเนี่ยนะ
ข้อความอะ ยืนยันว่าจะดำเนินคดีแน่นอนค่ะ
ท่านที่เข้าไปเป็นบุคคลธรรมดา แล้วอาศัยปลอมตัวเป็นแอคหลุมอะไรต่างๆ
ตาม robot เข้าไปด้วยกระแสเนี่ยนะครับ ถูกดำเนินคดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีดอกไม้ไม่ต้องมาขอโทษ ไม่มีขอขมา นะครับ
ราคาแพงที่ท่านต้องจ่าย เพราะมันทำให้เกิดการสร้างพฤติกรรมที่เป็นภัยคุกคามอย่างยิ่งต่อ ครอบครัว
สวอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นทายาทธุรกิจหมอ เสง ค่ะ ท่านเข้าไป เป็น
โดนกระทบไปด้วยบอกอย่าไปซื้อของนะของไม่ดีบ้างแหละอะไรบ้างแหละ
คุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรก็บอกว่าจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจของพ่อเลยนะ
แต่กลายเป็นว่าทัวร์ไปลงธุรกิจหมอเสง ก็เลยปรึกษากับเพื่อนสวว่าจะเอายังไงดี
ก็เลยแคปข้อความเอาไว้ทั้งหมดนะคะที่เป็นข้อความโจมตีข่มขู่คุกคาม
แล้วก็ไปปรึกษาตำรวจไซเบอร์

คือต้องไปดูก่อนว่าอันไหนเข้าข่ายเป็นความผิดบ้าง
ถ้าเข้าข่ายที่สามารถจะฟ้องร้องดำเนินคดีได้

เราเป็นทนายความมาหลายสิบปี
เรารักษาสิทธิ์ของคนอื่นได้ตลอด
สิทธิ์ตัวเองทำไมเราเราจะรักษาไม่ได้
ตระกูลผมทุกครั้งที่รวมญาติกันจะบอกว่า
เราเป็นหนี้บุญคุณของพระเจ้าแผ่นดิน
เป็นหนี้บุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์
วันนี้ถ้าจะมีพรรคการเมืองใด
มาทำร้ายสถาบันนี้

ผมเชื่อว่าผมพูดถูกใจสวทุกคนวันนี้

เพราะต้องไปไปสร้างศัตรูกับพรรคอีกพรรคหนึ่ง
ผมไม่กลัวหรอกครับ มาลงเลยครับทัวร์ อันนี้ท่าทีจากสวนะ ทนายเดชาที่อาจารย์เสรีบอกชอบจุกรูจุกรูอะทราบเรื่องแล้ว ทนายอั๋นวันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว ค่ะ ค่ะ นายอั๋นบอกงงเลยทำไมผมโดนไปด้วย